ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเพื่อนบ้านอีกแล้วค่ะ
มีบ้านหลังนึงเขาบอกว่าถนนเส้นนี้เขาไม่อยากให้ใครใช้
เขาก็เลยใช้วิธีการเอาดินมาถมปิดถนนเลย
ถมหน้าบ้านถนนหน้าบ้านเขานะถมไปเลยนะคะไม่ให้คนเดิน
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าฝนมันตก
ดินที่เอามาถมมันก็ละลายกลายเป็นถนนโครน
แล้วโอ้โหแล้วลองดูเพื่อนบ้านนี่ด่ากันขรมเลยค่ะ คนรวยเป็นอย่างนี้น้ำใจไม่ดีมึงมาดู นี่ดูนะคะ ดูหลานๆนะคะ ถอดถุงเท้าถอดถุงเท้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีใส่ ถอดรองเท้าถุงเท้าเลย รวยซะเปล่า ดูนะคะ ดูคนเห็นแก่ตัวนะคะ ดูเขาเทเทดินนะคะ เขาไม่ให้เราเขาออกค่ะ
ที่เขาทั้งทั้งที่มันเป็นถนนร่วมไปแล้ว นี่ค่ะเป็นคลิปที่เพจดังนะ
ก็มีทั้งคลิปแล้วก็มีทั้งภาพนิ่งด้วย
ในภาพนิ่งนั้นก็จะมีแม่นะคะลูกอ่อนนี่นี่
เราขออนุญาตเซ็นเซอร์หน้านะคะเนี่ยอุ้มเด็กเล็กอะค่ะ
ต้องเดินทุลักทุเลข้ามไปถนนดินโครนนี้
เขาบอกว่าบ้านหลังที่มีกำแพงสีชมพูที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ไม่ต้องการนี่หลังนี้หลังนี้นะหลังทางขวามือ
ไม่ต้องการให้ใครเดินผ่านบ้านของเขา

ก็เลยเอาดินมาถมกองไว้แบบนี้ซึ่งถ้าได้ยินในคลิปเนี่ย
ผู้หญิงที่คนถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็พูดเอาไว้แล้วว่า
ก็ในสัญญาที่ดินมันเขียนเอาไว้แล้วว่าตรงนี้เป็นถนนร่วม
ทำไมถึงจะเดินไม่ได้แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้
มีบางช่วงบางตอนเด็กนักเรียนคนหนึ่งกำลังเดินอยู่
เหมือนมีอะไรตำที่เท้าด้วยแล้วน้องเดินต่อไม่ได้ค่ะลองดูหน่อยนะ
โอ้โห แก้วเปล่า ใส่รองเท้าก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรา

เราเดินเดินลำบากมากกว่าถอด
รองเท้านะคะ เราต้องใช้วิชาตัวเบานะคะ ในการเดินเข้าออกบ้าน เออตำเท้าไม่ได้ไม่ได้ แก้วเปล่าเออเดี๋ยวป้าพยุง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
บ่ายสี่โมงเย็นเก้ามีนาคม
ซึ่งนอกจากจะเป็นคนแล้วเนี่ยยังมีภาพรถเนี่ยจะขับเข้าซอยเอาไปไม่ได้นะคะ
หล่มติดโครนต้องเอาแรงคนมาช่วยกันเข็นเข้าบ้านนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยเราได้รับข้อมูลมาจากทางฝั่งที่เขาเดือดร้อนฝั่งเดียว
แต่ว่าเราอยากฟังข้อมูลจากฝั่งของเจ้าของบ้าน

มันมีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อนไหมมันมีเหตุการณ์อะไรที่
ที่ทำให้เขาเนี่ยต้องเอาดินมาถมจนมันเกิดเป็นเรื่องราวแบบนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอฟังความทั้งสองข้างนั่นแหละ
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยถ้าเจ้าของบ้านอยากจะชี้แจงก็ติดต่อเรามาได้นะ
ใช่ค่ะทางไทยรัฐทีวีก็ยินดีเปิดพื้นที่ให้สองฝ่าย
ถ้ามันเป็นปัญหาแบบนี้นะคะอยากจะให้สองฝ่ายได้เข้ามาคุยกัน